เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้รถติดในกรุงเทพมันก็เป็นเรื่องที่เรา
เห็นกันจนเห็นกันจนชินตาถึงแม้ว่าจะยังไม่อยากชินก็ตามนะคะ
แต่ประเด็นก็คือว่าเมื่อวานช่วงรถติดติดเนี่ยนะ

มีรถเก๋งคันหนึ่งค่ะออกมาจากซอย
ปกติแล้วเนี่ยเขาจะต้องเลี้ยวซ้ายเพราะว่ามันเป็นทางบังคับเลี้ยวซ้าย
รถเก่งคันนี้ไม่เลี้ยวนะคะเลี้ยวขวาค่ะจะย้อนกลับไปที่สามเหลี่ยมดินแดง
คุณผู้ชมดูเห็นไหม เนี่ยเลี้ยวสวนเลนเขาออกไปทั่วขนาดเนี้ย
ชนดะไปอะสี่คันรวดแล้วก็มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนเป็นคนขับรถแท็กซี่ด้วยค่ะ
สร้างความงุนงงให้กับทุกคนว่าพี่พี่เป็นอะไรอะ พี่ไม่เห็นเหรอว่าสามสี่เลนที่เขาวิ่งกันอยู่
เขาวิ่งไปคนละทางกับพี่ นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของคันที่ถูกชนเนี่ยแหละค่ะ
เห็นเลยเนี่ยว่าเห็นไหมถูกเฉียวชนเข้าไปคือซอยที่รถคันนี้เลี้ยวออกมาเนี่ยคือซอยร่วมมิตร
อย่างที่บอกมันบังคับเลี้ยวซ้ายอะค่ะแต่คันนี้อีท่าไหนอะ
คันนี้กันไปรวมทั้งสิ้นสี่คันคนเจ็บคือคนขับรถแท็กซี่
ชื่อว่านายสวัสดิ์เจริญศุกร์มีอาการแน่นหน้าอกนะคะ
กู้ภัยก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลไป
เราได้คุยกับคุณสวัสดิ์ที่เป็นคนขับแท็กซี่คนนี้
จากนั้นค่อยมาชนแท็กซี่เขาบริเวณประตูด้านซ้ายทั้งหน้าและหลังยุบไปหมดเลย

ชนแท็กซี่อีกสองคันข้างหลัง
คันที่สามเสียหายเล็กน้อยส่วนคันที่สี่เสียหายบริเวณประตูด้านคนขับ
บังโครนหน้าฝากระโปรงล้อยางแตกค่ะ
เผลาช่วงล่างก็หักอีก
ซอยมา ประมาณตรงนี้มันซอยเก้าไหมใช่นะน่าจะซอยเก้าออกมาแล้วเขาเลี้ยวขวาเลย เขาเลี้ยวขวาเลย
ปกติรถตะขัดข้องเนี่ยมันต้องเลี้ยวซ้ายตอนนี้เลี้ยวขวาก็มาเจอวีออสคันนี้
คือฟังจากความเสียหายแล้วก็ดูภาพเมื่อสักครู่แล้วคือมาเร็วด้วยนะคะ

ตำรวจสอนอดินแดงสอบถามผู้ขับรถคันก่อเหตุแล้วคุณว่าเขาเมาไหม

เขายืนยันเลยว่าผมไม่ได้เมา

มายังไงไม่รู้แหละแต่ก็ยินดีรับผิดชอบในทุกกรณี
บันทึกประจำวันก็ลงไปแล้วเรียบร้อย
เตรียมที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้กับคู่กรณี
แล้วก็กล่าวขอโทษผู้ที่รับผลกระทบด้วย
อยากจะรู้อยากจะฟังเขาเหมือนกันนะว่า

อืมนะฮะ